กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูประเด็นทางด้านการเมืองกันหน่อยนะคะ
จะบอกว่ารัฐบาลยังฟอร์มทีมคณะรัฐมนตรีไม่ลงตัวไม่จบสิ้น
เรายังไม่ได้เห็นหน้าค่าตาแต่ฝากฝั่งฝ่ายค้าน
เขามีการเตรียมแล้วนะเตรียมที่จะตั้งกระทู้ตั้งยติ
ค่ะ ยื่นตรวจสอบยื่นถามฝ่ายรัฐบาล

อีกหนึ่งประเด็นที่มีการสอบถามกันอย่างต่อเนื่อง
ก็คือกรณีคุณชาดาไทเศษสสอุทัยธานีพักภูมิใจไทย
คือก่อนหน้านี้มีรายชื่อเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรใช่ไหม
แต่ว่าทีนี้มีคนท้วงติงมาไงถึงภาพลักษณ์ที่อาจจะไม่เหมาะสม
เรื่องของการเป็นผู้มีอิทธิพลเป็นเจ้าพ่อนักเลง
แล้วก็เรื่องของคดีต่างที่มันยังคงเป็นประเด็นนะคะ
ทีนี้ก็เลยมีการสับเปลี่ยนให้น้องสาวของคุณชาดามานั่งแทน
ก็คือคุณมนัญญาไทยเศษมานั่งแทนเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร
ทีนี้แหละวันนี้นักข่าวของเราก็เลยไปถามว่ารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจรู้สึกมีปัญหาไหม
เขาก็บอกว่าก็มีความสุขดีที่ได้ทำงาน
อย่างน้อยเขาก็ยังได้ทำหน้าที่เป็นสอสอ
อีกหนึ่งเรื่องที่นักข่าวของเราไปถามนั่นก็คือประเด็นที่ถูกมองว่าเป็นเจ้าพ่อ
ถูกมองว่าเป็นผู้มีอิทธิพลเขาบอกว่าผมเนี่ยไม่ใช่เจ้าพ่อหรอกเจ้าพ่อคืออะไร
ถามกลับนักข่าวถ้าผมเป็นเจ้าพ่อจริงโอ๊ยตำรวจทหารไม่มาค้นบ้านผมทุกปีแบบนี้หรอก
อันนี้คือคำตอบนะคะส่วนประเด็นผู้มีอิทธิพล
เขาบอกว่าใช่ผมเป็นผู้มีอิทธิพล
แต่เป็นผู้มีอิทธิพลที่สร้างบ้านสร้างประเทศสร้างเมือง

คือช่วยเหลือ ชาวบ้านในพื้นที่ อืม ช่วย เหลือ ใช่ถ้าเกิด ว่าผมไม่ดีจริง
คนอุทัยธานีคงไม่เลือกผมกลับมาเป็นสสหลายสมัยแบบนี้นะคะ
วันนี้อีกหนึ่งเรื่องก็คือกรณีที่
มีการเปิดประชุมสภาพผู้แทนราชดรนะคะ
เป็นสมัยสามัญประจำปีค่ะ
วันนี้คุณชวนหลีกภัยเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะ
ก็ได้มีการแจ้งบอกว่าตอนนี้เริ่มมีการตั้งกระทู้ถามมาแล้ว
เข้ามาในสภาเนี่ยทั้งหมดสิบสองกระทู้ สิบสองกระทู้เนี่ย
เชื่อไหมว่าแปดกระทู้เนี่ยเป็นของนายมานิดสังพุ่มสสสุริน
พักเพื่อไทย คนเดียวเลยมีทั้งกระทู้ คนเดียวเลย
มีทั้งยัตตินะคะยื่นเข้ามาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร
ในช่วงเช้าวันนี้ค่ะประธานสภาก็คือคุณชวนหลีกภัยเนี่ย
ได้แจ้งต่อที่ประชุมเรื่องของว่าตอนนี้เนี่ย
มีเพื่อนสมาชิกยื่นกระทู้แล้วก็ยัตติมาจำนวนมาก
เฉพาะกระทู้ถามมีทั้งหมดสิบสองกระทู้

แต่การที่จะตอบกระทู้ตามเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะ
รัฐบาลต้องมีส่วนร่วมก็คือต้องไปแจ้ง ต้องแจ้งไปที่รัฐมนตรี
เพื่อให้รัฐมนตรีนั้นมาตอบใช่ไหมจากนั้นค่ะ หลังจากนี้ก็จะไปขอหารือ
หารือไปยังรัฐบาลเพื่อเตรียมบรรจุกระทู้ที่รัฐมนตรีเตรียมมาตอบในสัปดาห์หน้า
รวมถึงจะกำหนดกฎกติกาเกี่ยวกับระยะเวลาการหารือต่างของสมาชิก

แต่ประเด็นนี้ มีสอสอพักอนาคตใหม่ก็มีการตั้งข้อสังเกต
ว่าคณะรัฐมนตรีชุดที่ผลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นหัวหน้า
ก่อนที่จะได้รับการโปรดก้าวแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่สองนั้น
ยังมีสถานะความเป็นคณะรัฐมนตรีอยู่หรือไม่
เพราะว่าน่าจะพ้นจากตำแหน่งไปพร้อมกับการพ้นหน้าที่
นายกรัฐมนตรีสมัยแรกของผลเอกประยุทธ์ไปแล้ว
แต่ประเด็นนี้ไม่มีสมาชิกคนใด
แสดงความเห็นด้วยว่าจะตั้งเป็นกระทู้ถามนะคะ
ทีนี้มาดูฝากฝั่งพักฝ่ายค้านสามพัก

แล้วก็พลังปวงชนไทยก็มีการยื่นยัตติ
ไปในแนวทางเดียวกันค่ะก็คือขอให้ตั้งคณะกรรมการ
กรรมาธิการวิสามัญศึกษา
สอบสวนกระบวนการสัญหาสวชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
ก็คือที่มาของสวชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า
เช่นอะไรบ้างก็ตั้งแต่ต้นน้ำเลยค่ะ
ตั้งแต่การตั้งกรรมการสัญหาคนเหล่านี้เป็นใคร
คุณสมบัติเหมาะหรือไม่ การสรรหาสัญหาด้วยวิธีไหน
สวหลายคนมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับรัฐบาลคอสช.
เพราะฉะนั้นประเด็นนี้หลายคนตั้งข้อสังเกต
โดยเฉพาะคณะกรรมการสัญหาบางคนก็ตั้งตัวเองมาเป็นสวซะเอง
เรื่องนี้มันจะมีเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่
อันนี้นะคะคุณชวนบอกว่ายังไม่เห็นเรื่องของยัตติ
เดี๋ยวต้องรอพิจารณาว่าเกี่ยวข้องกับสภาพผู้แทนราชดรหรือเปล่า

ถ้าไม่เกี่ยวข้องก็จะไม่บรรจุในวาระ
ส่วนเรื่องของการตั้งกรรมาธิการวิสามัญต้องดูว่าเรื่องไหน
ที่จำเป็นต้องส่งให้รัฐบาลพิจารณาว่า
จะต้องตั้งกรรมธิการร่วมหรือไม่อย่างไรค่ะ
ค่ะ ส่วนเรื่องนี้เองประธานวุฒิสภาคุณพรเพชร

บอกว่ายังไม่รู้เหมือนกันเลยว่าสภาจะรับหรือเปล่า
พิจารณาหรือเปล่าเรื่องนี้ยังไม่รู้เลยนะคะ